พรบภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ย

อาจจะต้องเสียภาษีสูงถึงเพดานสูงสุด

กับอาจารย์อดิตอิสรางกูลณอยุธยา
ในช่วงเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไรครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมอาจารย์สวัสดีครับ สวัสดีครับ

โดยเฉพาะร่างกฎหมายภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง
ซึ่งรัฐต้องการกระตุ้นให้คนที่มีที่ดินรกร้างว่างเปล่า

แต่สิ่งที่บางส่วนตกใจก็คือว่าถ้าเกิดว่าภาษีนี้
ถูกประกาศบังคับใช้ในอนาคตแล้วมีผล
อาจจะต้องเตรียมเงินเนี่ยจ่ายภาษีประเภทนี้สูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
อาจารย์ครับคำถามแรกคือว่าปัจจุบันเนี่ยโครงสร้างภาษีเนี่ยเป็นยังไง
แล้วว่าที่ภาษีแบบนี้ในอนาคตเนี่ยรายละเอียดมันเป็นยังไงครับ
สิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ เราลองมาดูกันนิดหนึ่ง
ว่ารัฐบาลวางแผนจะเก็บภาษีในลักษณะยังไงบ้างนะครับ
การเก็บภาษีเนี่ยรัฐบาลจะวางแผนไว้ว่า
ถ้าท่านถือครองที่ดินที่เป็นพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ย
อัตราภาษีที่ท่านจะต้องจ่ายก็คือไม่เกิน ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ครับ

ที่อยู่อาศัยไม่เกิน ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์

ถ้าใครมีที่ดินที่ไม่ได้นำเอามาใช้ประโยชน์นะครับ
รัฐบาลก็อยากจะกระตุ้นด้วยการเก็บภาษีที่แพงขึ้น
ในอัตราที่ไม่เกินร้อยละ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
คือถ้าเกิดว่าประกาศบังคับใช้ปุ๊บ
ต้องเตรียมเงินจ่าย ศูนย์ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ทันทีเลยเหรอครับอาจารย์

ในการกระตุ้นให้คนนำที่ดินมาใช้ประโยชน์เนี่ย
รัฐบาลจะมีกรอบเวลาให้เราลองมาดูกันนะครับ ครับ
ท่านที่มีที่ดินที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ย
ถ้าเป็นในช่วง หนึ่งถึงสาม ปีแรก
อัตราภาษีจะเพิ่มขึ้นนะครับ แต่จะไม่เกิน หนึ่งเปอร์เซ็นต์นะครับ
หลังจากนั้น สี่ถึงหก ปี อัตราภาษีก็จะเพิ่มขึ้น

หลังจาก เจ็ด ปี สามเปอร์เซ็นต์แล้วหลังจากนั้น
ถ้าที่ดินยังไม่ได้ถูกนำมาใช้ประโยชน์
ท่านอาจจะต้องเสียภาษีสูงถึง ห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
แล้วจำนวนที่ดินที่ว่างเปล่าในประเทศไทย

ครับมีมากพอสมควรแต่ไม่ได้มากมากนัก
ลองมาดูข้อมูลจากกรมพัฒนาที่ดินนะครับ
เราจะเห็นว่าในอดีตปีพศ
ที่ดินรกร้างว่างเปล่ามีอยู่ประมาณ เก้า ล้านไร่นะครับ ครับ
ปัจจุบันที่รกร้างว่างเปล่าเพิ่มขึ้นมาเป็น
หรือปัจจุบันอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านไร่
หรือคิดเป็นประมาณ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ที่ดินทั้งประเทศ
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่ไม่ไม่มากเท่าไหร่เลยครับ
คำถามสำคัญคือว่าแล้วเรามาถึงจุดนี้ได้อย่างไร
จุดที่ จำนวนที่ดินที่ว่างเปล่าก็ไม่ได้มีมากนัก
แต่อาจจะต้องเตรียมตัวเตรียมใจเตรียมเงินจ่ายภาษี
สูงสุดคือเพดานอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ
ครับสาเหตุที่เรามีที่ดินรกร้างว่างเปล่าก็เพราะว่าในอดีตเนี่ย
เราขาดเรื่องการจัดการที่ดินนะครับ
เราไม่ได้มีการจัดรูปที่ดินให้มีขนาดเหมาะสมที่จะนำมาใช้ประโยชน์
เราไม่ได้มีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานเพียงพอ
สิ่งเหล่านี้ทำให้ที่ดินหลายแห่งเนี่ยเป็นรูปลักษณะที่ดินตาบอดบ้าง
ที่ชายทงบ้างที่ดินเส้นก๋วยเตี๋ยวบ้าง
ก็ทำให้ไม่สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ครับ

ครับมีแนวทาง สาม แนวทางนะครับที่อยากจะแนะนำ
ข้อที่หนึ่งอย่างรัฐบาลจะต้องเอาจริงเอาจัง

ให้ที่ดินมีขนาดแปลงที่เหมาะสมในการใช้ประโยชน์
สอง ควรจะมีการลงทุนในโครงสร้างพื้นฐานครับ
ไม่ว่าจะเป็นถนนไฟฟ้าท่อระบายน้ำ

การทำงานในส่วนนี้ต้องใช้เม็ดเงินจำนวนมาก

ที่จะเก็บเฉพาะที่ดินที่ได้รับ
อันนี้สงประโยชน์จากการลงทุนพัฒนาที่ดินของรัฐ

ทำให้ระบบการจัดการที่ดินเนี่ยมีความยั่งยืนนะครับ